บอกว่าคดีเนี่ยมันไม่คืบหน้าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมษาปีที่แล้วนะ
วันนั้นเนี่ยมีญาติของแฟนนุ่ม
บุกมารุมทำร้ายร่างกายนะครับ

แต่ว่าเรื่องนี้มันเงียบมากหลังจากไปแจ้งความกับตำรวจครับ

วันนี้เราตามให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ
หลังจากที่ทางฝั่งของเจ้าของคลิปเนี่ย
ส่งคลิปนี้มายังเพจไทยรัฐนิวโชว์ ค่ะ
บอกว่าอยากจะขอความคืบหน้าช่วยตามคดีให้หน่อย
ในคลิปจะเห็นฝั่งนึงเนี่ยเป็นฝั่งที่เจ้าของคลิปบอกว่า
เป็นฝ่ายญาติของแฟนเธอ
จะมีผู้ชายเสื้อสีขาวคนนี้ชื่อโน้ต
กับผู้หญิงเสื้อสีเหลืองคนนี้ชื่อเด้
แล้วพาพวกมาอีกสี่คนรวมเป็นหกคน
ชายสี่หญิงสองบุกมาที่บ้านของเธอกับแฟน
แล้วก็มาล็อกตัวเธอมาจิกผมมาทุบตี
ขณะเดียวกันโน้ตที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแฟนเธอเนี่ย
กระชากคอเสื้อแฟนเธอจนล้มลง
แล้วก็รุมกระทืบ จนศีรษะแก้มมือเท้าของแฟนเนี่ย บาดเจ็บ
นี่นะฮะพอก่อเหตุเสร็จทั้งหมดก็หลบหนีไป
ส่วนตัวเธอกับแฟนก็ไปแจ้งความที่สอนอวัดพระยาไกร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบเก้าเมษายนปีที่แล้วปีหกสี่
แต่มาถึงตอนนี้ข้ามปีมาหกห้าแล้วคดียังไม่คืบหน้า
ก็เลยเอาคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อย
นี่ฮะก็เลยส่งมาที่เพจไทยรัฐนิวโชว์ให้ทีมข่าวของเราช่วยตามให้หน่อย
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เราคุยทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะฮะเอาฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งของเจ้าของคลิปที่ร้องมานะฮะ
นางสาวอังคณาสิริเจริญทรัพย์อายุสามสิบสามปีนะครับ
กับแฟนนุ่มก็คือนายสามารถเพชรแก้วอายุสามสิบสี่ปี
ทั้งคู่บอกว่าคือฝั่งที่ถูกบุกมาที่บ้านแล้วก็รุมทำร้ายจนบาดเจ็บ
คุณอังคณาเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดหลังจากที่ฝั่งของเธอ
แล้วก็ญาติของสามารถแฟนของเธอ ก็คือคนในคลิปที่บุกมาชื่อเด้กับโน้ตเนี่ย
นี่ฮะลักษณะแบบนี้นี่ทีแรกเด็กบอกเก่งมากก็มาเจอกันที่ร้าน
ถ้าไม่มาเดี๋ยวไปเอง ให้รอเลยอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วท้าทายให้เจอกัน นี่เธอบอกเธอมีคลิปนี้
แล้วส่งข้อความมา ลักษณะชวนตบตี ซึ่งฝั่งเธอบอก
บอกว่าไม่คุยด้วยอะไรประมาณอย่างนี้เธอบอกเธอบอกไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้คุยกับเด้ด้วยนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
จนกระทั่งเวลาสามทุ่มครึ่งวันนั้นเด้กับโน้ต พาพวกมารวมกันแล้วเนี่ย
หกคนมาที่บ้านมารุมทำร้ายเธอกับแฟนอย่างที่เห็นในคลิปในตอนแรก
ซึ่งเธอมองว่าถ้าเกิดมาแบบนี้เนี่ยแล้วจะมากันแบบตัวต่อตัวเนี่ย
ก็ไม่มีปัญหา เรื่องมันคงจะจบ แต่นี่พาพวกมาด้วยมารุมกัน
ลักษณะหมาหมู่เธอบอกเป็นอย่างนี้แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยยังพาวัยรุ่นชาย
หกเจ็ดคนมาคมคู่อีกนะ บอกจะมาทำร้ายอีกทำให้เธอกับแฟนเนี่ย

หนูก็เข้าไปเม้นว่ามาด่าอะไรมีอะไรกันอืมเพราะว่าจากสาเหตุที่คือพวกเขาอะจะชอบ
เหมือนกับว่าชอบด่าพวกหนูรับหลังแล้วก็มีคนนู้นคนนี้มาบอกว่าสองพี่น้องเนี้ย
ด่าพวกหนูพวกหนูก็บอกว่าอ้าวแล้วจะมาโพสต์ด่าพวกหนูทำไมพวกหนูไม่ได้อิจฉา
อะไรคุณเลยประมาณสักสามสองทุ่มครึ่งเกือบสามทุ่มเขาบอกว่าให้หนูอะเขามาถึงหน้าบ้านแล้ว
ให้หนูลงมาทางนู้นเขาก็เห็นว่าเป็นญาติมากันสี่ห้าหกคนมาทำอะไรหน้าบ้านเขาก็ลงมาพอลง
มาเสร็จปุ๊บก็เปิดประตูพอเปิดประตูเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่หนูเลยพอเขาใส่ปุ๊บไอ้ตัวพี่ชายอะค่ะ

เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแล้วรอฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ

เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยที่ว่าทางฝั่งนั้นเขาบุกมาแล้วก็
มีเยอะกว่าลักษณะมารุมทำร้ายเนี่ย
เพราะว่าท้าทายผ่านทางเฟซบุ๊กกันก่อน
แต่ที่มาก่อนหน้านั้นล่ะก่อนจะท้าทายผ่านเฟซบุ๊ก
คุณสามารถนะที่เป็นแฟนของคุณอังคณาเนี่ยนะฮะ

เหตุการณ์ทั้งหมดมันน่าจะมาจาก
ตอนที่งานศพแม่ของคุณสามารถ
ตอนมีคืนจัดงานศพอยู่คืนนึง
โน้ตที่บุกมาเนี่ยที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย
มาที่งานศพแม่ของคุณสามารถ
แล้วก็พูดตำหนิบอกว่าอาหารในงานนี้ไม่อร่อยเลย
ทำให้ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่พอใจมาก
ก็เลยบอกโน้ตไปว่าถ้างั้นก็ไปกินที่พัฒนาคารสิ
รับว่าตอนนั้นก็เสียใจที่แม่เนี่ยเสียชีวิต

แล้วโน้ตที่เป็นญาติกันแท้เนี่ย
มาที่งานยังมาติมาติงมาตำหนิอาหารบอกอาหารไม่อร่อย
เลยคาดว่าวันนั้นอีกฝั่งหนึ่งคงไม่พอใจแล้วก็ฝังใจเจ็บมาตลอด
แล้วก็มีการแขวะการด่าผ่านเฟซบุ๊กกันมาตลอด
จนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้นในคืนนั้น
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยคุณสามารถเขาบอกว่าในส่วนของเขา

เขาขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับญาติกลุ่มของโน้ตอีกแล้ว
แล้วก็ขอความเป็นธรรมด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าเรื่องนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ก็คือวันนั้นงานศพแม่แม่ผมเพิ่งเสียไปแล้ว
แล้วก็มีการแบบเลี้ยงแขกที่มาอะไรแม่ผมใช่ไหม
แล้วอยู่ดีคนนั้นนะครับที่พี่ลูกพี่ลูกน้องผมมา
เขาไปบอกแขกทุกคนเลยครับว่ากับข้าวหมาหมาไม่กินเลย

เขาว่าถ้าอยากกินอร่อยให้ไปพัฒนาคารครับ

แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็เริ่มแขวะมาตลอดครับ
เริ่มเริ่มให้เริ่มโพสต์ด่าบ้างแล้วก็ให้น้องสาวเขามาด่าครับ
พอเสร็จปุ๊บ พ่อผมโทรมาบอกเนี่ยเขาโทรมาขอพ่อว่าจะขอมากระทืบเรา
ผมก็งงว่าไปขออนุญาตพ่อผมมาจะมากระทืบผม

พอเสร็จเขาก็สองทุ่มผมกลับมาบ้านก็เห็นเห็นว่าแฟนผมบอกว่าเขาจะมา
ผมก็เลยลงมาเปิดมาเปิดประตูมา
ผมก็โพสต์ถามครับว่าอ้าวไม่ทำมาหากินกันแล้วเหรอจะมาตีกันแบบนี้เลยเหรอพอเปิดประตูปุ๊บเขาก็พุ่งเข้าเลยครับแล้วก็ลากผมมา
อยู่ตรงนี้ครับผมก็ตัดแล้วผม ผมก็ไม่คิดนะครับว่าเขาจะทำแบบนี้ได้ผมก็ ถ้าเกิดว่าผมถ้าเขาเป็นคนอื่นผมก็คงถือไม่ถือไม้รอเขาแล้วล่ะ
แต่ผมเห็นว่าเป็นญาติผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกล้าทำผมขนาดนี้ อันนี้ฝั่งที่เขาส่งคลิปมาร้องนะฮะ เราก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับคุณสุชาดาก็ไปหาอีกฝ่ายหนึ่ง ค่ะ
ฝ่ายที่บุกมาหาเขาเนี่ยตามภาพในคลิปนี้นะ

เด้ที่เป็นผู้หญิงเสื้อสีเหลืองฮะ
กับฝั่งของคุณสามารถ
คือเด้เนี่ยบอกว่าไม่ได้ยกพวกไปรุมตบไปรุมทำร้าย
ว่าไปบุกรุกอย่างที่ถูกกล่าวหานะครับ
ที่ไปในคืนวันนั้นเนี่ยนะ
เพราะถูกอีกฝั่งหนึ่งท้าทายก่อน
แล้วถูกด่ายาบคายลามปามไปถึงโคตรพ่อโคตรแม่ด้วย

ก็เลยต้องไปตามคำท้า
แล้วช่วงจังหวะที่ว่ามีการตบตีกัน
อีกฝ่ายเนี่ยลากเธอเข้าไปในบ้านเนี่ย

อีกฝ่ายนึงลากเธอเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ทำร้ายเธอด้วยทำร้ายพี่โน๊ตด้วย
ที่เป็นพี่ชายจนหัวแตก
แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้
อีกฝ่ายเนี่ยก็คือฝั่งของ คุณสามารถกับคุณอังคณาเนี่ย
เด้บอกว่าถ่ายแต่ตอนที่อยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ตอนที่ฝั่งนั้นเขาถูกกระทำ
แต่ฝั่งเด้กับโน้ตที่เป็นพี่ชายของเด้ที่มาด้วยกันเนี่ย
แล้วก็เพื่อนอีกสี่คนเนี่ยเด้บอก
ตัวเด้นี่ถูกลากเข้าไปในบ้านเลยนะ ค่ะ
ถูกทำร้ายด้วยอีกฝั่งนึงทำไมไม่ถ่ายคลิปแล้วเอาคลิปออกมาบ้าง
ส่วนประเด็นที่บอกว่าพาพวกอีกหกเจ็ดคนไปข่มขู่หลังเกิดเหตุก็ไม่เป็นความจริง
ตัวเด้บอกว่าเนี่ยดูเนี่ยเธอเนี่ยเป็นแม่ค้าขายไก่ย่าง

จะแบบพาพวกหกเจ็ดคนไปข่มขู่เขาเนี่ยจะมีเวลาว่างเหรอ
แล้วเด้บอกนี่ดูบาดแผลนี่ค่ะคืนวันนั้นหนูก็เจ็บ

เห็นไหมเนี่ยเด้บอกว่าอย่างนี้
ส่วนตัวเด้เนี่ยมองว่าอีกฝั่งหนึ่งพยายามทำทุกทางนะ
ทั้งแจ้งความทั้งร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนอะไรต่างนานาเนี่ย

เพราะว่ามีการพูดคุยกันว่าถ้าจะจบเรื่องเนี่ย
ฝั่งนั้นเขาบอกว่าเขาเรียกเงินหนึ่งแสนบาท ค่ะ
ซึ่งเด้กับโน้ตบอกว่าโอ้โหอย่างนี้มันมากเกินไป
คือมันเรียกตั้งหนึ่งแสนมันเกินไปอะ
ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยให้เป็นไปตามคดีก็แล้วกัน

สแล้วเขามาด่าในเฟสท้าทายในเฟสพอคันนี้เขาว่าเขาจะมาหนูเลยบอกว่าถ้าไม่มาหนูจะไปเองพอคันนี้ก็เลยเถียงกันคือเขาก็อยู่ในบ้านในบ้านเสร็จพอพอแบบทะเลาะกันอะเขาก็ชากหนู
เข้าไปในบ้าน เออแล้วหนูก็โดนลากแบบขาก็ถลอกปอกเปิกเนาะพี่สะพ้ายก็เลยเข้าไปช่วยห้าม ก็คือฝั่งเราก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปรุม ไม่ไม่ได้ไปลุมค่ะเพราะว่าเราเป็นญาติกันเราแค่พูดธรรมดาก็ได้
แต่ว่าหนูก็อารมณ์รุนแรงคือโมโหอะ
เพราะยังไงอะน้องจะไอ้ผัวมันอะ
หนูก็ไม่เข้าใจว่าหนูไม่ได้ยุ่งกับพวกเขาอยู่แล้ว
สาเหตุเพราะเขาก็หาเรื่องอะนะมานิดๆหน่อยๆเขาคิดเล็กคิดน้อยอะ ถ้าเราคิดอย่างเขามั่งปัญหามันก็เกิดถูกไหมพี่แต่เราไม่ได้คิดอะไร คุณคิดอะไรกันไปคุณจะนินทากันไปคุณจะเอาหนูไปว่ายังไงก็แล้วแต่
แต่ยามที่พวกคุณไม่มีกินก็มีแต่พวกหนูป่ะ
ถามเขาแค่นี้ก็อยากให้จบกันไปอะ
ไปต้องนานแล้ว คือไม่ไม่ไม่ติดต่อไม่เอาแล้ว ไม่เอาคือไม่ยุ่งแล้วแต่คุณจะเป็นจะตายคุณไม่มีกินก็แล้วแต่คือเราไม่เอาแล้ว อืม ใช่เพราะว่าถามว่ารุนแรงไหม เพราะว่ามันเรื่องรุนแรง
คุณด่า แล้ว กัน
ฝั่งสามารถบอกตัดพี่ตัดน้องแล้วนะฝั่งเด้ฝั่งนี้ก็ตัดเหมือนกัน
คือฝั่งของคนที่ส่งคลิปมาที่เราเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนปีที่แล้ว
จนถึงวันนี้ทำไมคดีไม่คืบ เราก็ไปถามสอนอวัดพระยาไกรให้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือตำรวจก็ให้ข้อมูลกับเราเป็นอย่างดีเลยนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าคดีนี้หลังจากมีการทำร้ายร่างกายกัน
มีคนมาแจ้งความเนี่ยเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำหมดแล้ว
พบว่าเป็นญาติกัน ก็ให้เจรจากลายเกลี่ยกัน
แต่ไม่สามารถไกลเกลี่ยยอมความกันได้ต่างฝ่ายต่างแจ้งความซึ่งกันและกัน
แล้วก็บาดเจ็บทั้งคู่เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าก็ทำสำนวนส่งเรื่องนี้ไปยังชั้นศาลแล้ว
เมื่อตกลงกันในชั้นพนักงานสอบสวนไม่ได้ที่เป็นญาติกันด้วยเนี่ยนะไกลเกลี่ยกันไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็ไปต่อสู้คดีกันในชั้นศาลกันต่อไป

ใช่ค่ะก็ตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย
คือด้วยความที่คดีขึ้นศาลมันเยอะเนอะคดีมันล้นศาลอย่างนี้
ก็พยายามให้ไกล่เกลี่ยกันให้จบก่อนแต่พอไกลเกลี่ยไม่ได้ทำไงได้อะ
ก็ขึ้นศาลแต่มันก็เสียเวลานะใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ
ก็อยู่ที่ว่าในชั้นศาลศาลท่านจะให้ไกลเกลี่ยกันอีกไหม อ่า ใช่
ถ้ายังไม่ไกลเกลียนไม่ได้อีกที่ฝั่งเด้เขาบอกโอ้โหฝั่งนู้นเรียกแสนนึงอะ
ใช่ไหมฝั่งนี้บอกโอ้ไม่มีเงินจ่ายหรอกอืม
ทีนี้ก็ต้องไปว่ากันตามหลักฐานแล้วใครทำร้ายใครมากน้อยอะไรยังไงผิดถูกยังไง
ติกันนะเป็นญาติกัน อืมดูสิ ส่วน เป็นญาติกันเลยฮะ ครับ